เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยยิ่งเศรษฐกิจไม่ดีมูลค่าของราคาทองเนี่ยจะยิ่งเพิ่ม
เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ล่อตาล่อใจมิจฉาชีพนี่ก็เหมือนกันค่ะที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
คุณยายอายุสักประมาณเจ็ดสิบสี่ปีก็ปกติแล้วคนต่างจังหวัดนะคะเวลาไปทำบุญก็จะชอบใส่สร้อยทอง
ใส่สร้อยคออะไรอย่างเงี้นึกออกไหมคะปรากฏว่าอีกไม่กี่วันเดี๋ยวจะเป็นวันพระ
นึกขึ้นได้ว่าเดี๋ยวจะต้องไปทำบุญที่วัด ก็เลยกะว่าจะเอาทองรูปภัณฑ์เนี่ย
มาทำความสะอาดไปเปิดประตูตู้เสื้อผ้าแล้วจะหยิบกระเป๋าที่ใส่ทองข้างในมีอะไรบ้าง
สร้อยคอทองคำเลสข้อมือแหวนมูลค่าแสนกว่าบาทค่ะ
ปรากฏว่าพอเปิดมาเข่าสุดเลยค่ะเข่าอ่อนเลยนะคะ
เพราะ ทองที่ว่าที่คุณยายท่านใส่เป็นประจำมันหายไปแล้ว
มีคนมาเอาไปแล้วนะคะจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ในท้องเที่ยวรับผิดชอบของ
โรงพักนาขาอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะนี่แหละเราไปเจอกับคุณยาย
ชื่อว่าคุณยายสะอาดศรีวงศาอายุเจ็ดสิบสี่ปีนะคะเป็นผู้เสียหายเสื้อแดงค่ะ
รอให้การกับตำรวจคุณยายบอกว่าตนเองเนี่ยอยู่บ้านหลังนี้กับสามีเป็น
ข้าราชการเกษียณอายุราชการเนี่ยนะคะส่วนลูกสาวซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ย
สร้างบ้านอยู่หลังบ้านห่างไปสักประมาณสิบเมตรแต่ก็อยู่ในรั้วเดียวกัน
คือหลังจากที่คุณยายทำงานบ้านบ้านหลังนี้เสร็จ ก็จะไปนั่งเล่นนอนเล่นอยู่ที่บ้านลูกสาวกับสามีเป็นประจำทุกวัน
แต่ก็จะเปิดประตูหน้าบ้านและประตูหลังบ้านเอาไว้แต่ปิดประตูรั้วนะคะ
จากว่าบ้านลูกสาวเนี่ยเขาอยู่ในรั้วเดียวกันประตูรั้วปิดแต่ประตูบ้านของคุณยายบ้านหลังเนี้ย
เปิดหน้าบ้านและหลังบ้านเอาไว้ค่ะปล่อยให้หมาเฝ้าบ้านปล่อยให้สุนัขเฝ้าบ้าน
คุณยายเล่าต่อบอกว่ามานั่งเล่นที่บ้านลูกสาวได้สักพักคือไม่นานนะคะ
ก็คิดได้ว่าเอ๊ะพรุ่งนี้จะเป็นวันพระเดี๋ยวจะต้องไปวัด
ก็เลยเดินทางกลับมาที่บ้านเพื่อเอาทองคำรูป ภัณฑ์ที่เก็บไว้ในตู้เสื้อผ้า พูดเอา
อยู่ในห้องแต่งตัวมาทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวเตรียมที่จะสวมใส่
ไปวัดในวันรุ่งขึ้นแต่พอเปิดประตูตู้เสื้อผ้าออกเท่านั้นแหละค่ะ
ปรากฏว่ากระเป๋าหนังสีเนื้อที่มีซิปที่คุณยายเอาทองรูปภัณฑ์ใส่เข้าไปเนี่ยนะ
เฮ้ยมันหายไปแล้วมันหายไปแล้วนะคะเราถามคุณยายต่อว่า
ข้างในในกระเป๋าเนื้อสีเนื้อมีซิปเนี่ย มีอะไรบ้าง
คุณยายบอกว่ามีสร้อยคอทองคำหนักสองบาทเลสข้อมือทองคำหนักหนึ่งบาท
แหวนทองคำหนักหนึ่งสลึงนะคะตอนนี้ทองคำแพงด้วย
มูลค่าเนี่ยคิดเป็นตัวเงินก็แสนกว่าบาทค่ะแล้วที่เจ็บใจอะไรรู้ไหม
คุณยายบอกว่าทรัพย์สินเหล่านี้ทองเหล่านี้สะสมเก็บมาทั้งชีวิต อืม
นะส่วนเงินหนึ่งพันห้าร้อยบาทอยู่ที่เดิมแหมฉลาดนะ
มีเงินนับว่าน้องมีทองนับว่าพี่สงสัยอยากให้คนเรียกพี่เลย
เอาไปหมดเลยนะแต่ทิ้งเงินไว้หนึ่งพันห้าร้อยบาท
คุณยายเล่าต่อบอกว่าจำได้ว่าครั้งล่าสุดเนี่ยตนเองนำทองรูปภัณฑ์เนี่ย
ที่หายไปมาสวมใส่ครั้งล่าสุดคือวันแม่สิบสองสิงหาคม
พอใส่เสร็จปุ๊บเก็บไว้ที่เดิมปั๊บนะคะ
แล้วก็ไม่ได้มีการดึงกุญแจตู้ออกมาอันนี้ไง นะคะ นั่นไงฮะ
แต่คุณยายก็พยายามสอบถามทุกคนในบ้านว่ามีใครเห็นบ้างหรือเปล่า
ทุกคนต่างยืนยันบอกว่าไม่มีใครเอาไปไม่รู้ไม่เห็นนะคะ

ใส่ครับ ได้ค่อยเก็บผสมผสานซื้อมาสละ อืมก็เลย
แล้วก็บ่หาเลยนะ บัดมื้อนี้จังสิมาทำความสะอาดค่ะไปนอนอยู่ ไปนอนอยู่ตรงบ้านที่มีแอร์ เวียนก็ได้ อ๋ออันนั้นบ้านผู้ใด
คืนมานอนนี่ยังเรียนไปอยู่ปุ่นแต่ว่าฉันสิเผลอจังไดจังเสียกุญแจไว้จังสี่ปกติฉันก็ซ่อนกุญแจอยู่ ทีนี้เนี่ยตำรวจเนี่ยนะคะสันนิษฐานว่า
คนที่เอาทองคำรูปภัณฑ์ของคุณยายไปเนี่ย
คนที่อยู่ใกล้ชิดกับคุณยายนั่นแหละเพราะว่ารู้ที่เก็บทองเป็นอย่างดีนะคะ
แล้วก็ รู้ความเคลื่อนไหวเป็นอย่างดีคือรู้ได้ไงว่าประตูบ้านเนี่ย
ด้านหน้าและด้านหลังของคุณยายไม่ได้ปิดนึกออกไหมประตูรั้วปิดก็จริง
และสุดท้ายก็มาเอาไปได้นะคะตำรวจบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่นะคะ
ว่าคนร้ายเนี่ยเป็นใครมาจากไหนกันแน่แต่ว่าน่าจะเป็นคนใกล้ชิดแหละ ครับ